ว่าช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนพัดเข้าไปในหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะอีสานนี่ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
วมเลยนะคะอ่วมเลยคุณผู้ชมครับอย่างที่แหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่าพัทยาน้อย
หรือว่าที่บริเวณเขื่อนสิรินทรที่อุบลราชธานีครับโอ้โหนักท่องเที่ยวกำลังพักผ่อนหย่อนใจ
นั่งกินข้าวบนแพร่ขี่เจ็ดสกีต่างนานาเด็กเล็กเด็กน้อยเต็มไปหมด
สักพักพายุพัดมาโครมใหญ่โอ้โหมันคล้ายกับซึนามิแบบย่อมพัดเข้ามาเลยนะฮะ
ทุกคนหนีตายกันเอาชีวิตรอดกันแทบจะไม่ทันเลยไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ

นำเข้ามาเรือเอยแพร่เอยโอ้โหเละเทะพังพินาศครับ

เหมือนกับอยู่ในริมทะเลต่างนานาที่มันโดนพายุ

แต่นี่มันคือเขื่อนสิมรินทรที่เขาเรียกกันว่าพัทยาน้อยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอุบลเขาแหละ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสองเองเมื่อวาน
พายุจู่เนี่ยพัดกระหน่ำเข้ามาครับ
นะฮะลูกค้าหอบข้าวหอบของหอบลูกหอบหลานหนีขึ้นมา
นะฮะบางคนอยู่แพร่ไกลก็ต้องเดินข้ามแพร่ทีละอันทีละอันเข้ามาข้างใน
แต่บางคนก็หนีไม่พ้นก็อยู่กลางแพร่แบบนี้แหละฮะ
จับทุกอย่างหาอะไรยึดเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นโดนพัดตกน้ำไป
นะฮะลมค่อนข้างแรงครับพัดเอาทั้งเรือทั้งสิ่งของปลิวไปหมด
นะทำให้แพร่นักท่องเที่ยวนะแพร่หนึ่งเนี่ยล่มจมน้ำไป
ก็ต้องเร่งกันช่วยหาคนขึ้นมาสุดท้ายขึ้นมาได้ทั้งหมดอย่างปลอดภัย
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านที่ขับรถออกมานะฮะก็ได้ถ่ายภาพ
นะฮะที่หอบเอาฝุ่นเอาสิ่งของต่างปลิวขึ้นมาเต็มไปหมด
ครับ คือคันนี้เขาหนี
ลมที่พัทยาน้อยเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเนี่ยต้องการจะออกไป
แต่ว่ามีลมพายุด้านนอกแทนนะฮะโอ้โหฝุ่นเต็มไปหมด
พัดลานจอดรถลูกหลานเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างก็ดูคล้ายกับ
มันเหมือนฉากในภาพยนตร์ที่พายุกำลังแบบพัดกระหน่ำเมืองอะไรแบบนี้
เหมือนทอนาโดอย่างเงี้ยแต่นี่คือพายุฤดูร้อนที่พัดเข้าไปในพื้นที่ของอุบลราชธานีนะครับ
หนักนะ อืม อะมาดูที่ศรีสะเกษกันบ้างไหมล่ะ นี่ครับ อืม
จะเป็นภาพนาทีของการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มตลาดโต้รุ่งเทศบาลตะบนขุขัน
ศรีสะเกดฮะครับดูต้นไม้จะไปอยู่แล้ว เสาไฟฟ้าหักโค่นไปสามต้นก่อนเลยครับเนี่ยนะครับ
ทับป้อมของตำรวจนะครับส่งผลให้ไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมง
แล้วก็ยังมีต้นไม้เนี่ยหักโค่นทับบ้านเรือนรวมทั้งพัดหลังคาของอาคารกองร้อยอสได้รับความเสียหายด้วย
อีกทั้งยังมีรถของชาวบ้านนะครับถูกไฟฟ้าหักทับ
ขณะที่บ้านตาปิ่นหมู่สิบสี่ตะบนห้วยเหนือนะครับ
มีบ้านเรือนถูกพัดเสียหายห้าหลังคาเรือน
อำเภอพายุนะฮะ
แท้งน้ำปลาปลาเนี่ยโค้นทับวัวตายไปตัวหนึ่งเลยครับ
คุณผู้ชม ส่วนที่อุดรธานีนะครับก็เป็นพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ฮะ
รวมทั้งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีด้วยมีบ้านเรือนของประชาชนถูกลมพายุพัด
ได้รับความเสียหายครับต้นไม้ถูกแรงลมเนี่ยพัดหักโค้นล้มหลายจุด
อย่างที่บ้านของนางสาวมาลีรัฐลุนนาในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
หลังคาไปตกอยู่หลังซอยนู่นฮะห่างจากบ้านไปตั้งยี่สิบเมตรนะ
โอ้โหปลิวไปไกลนะครับลมแรงจริง
เช่นเดียวกับที่บ้านไม้ทรงไทยสองชั้นของนายธนาเศษรู้คุณเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งคนในบ้านออกไปทำธุระ
พอกลับมาครับหลังคาเนี่ยมันปลิวมากองอยู่ที่ลานจอดรถซะแล้ว
แล้วหลังคากระเบื้องของระเบียงเนี่ยนะฮะตกหล่นใส่รถที่จอดไว้เสียหายไปสองคัน

ขณะที่ร้านอาหารในซอยนะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยโค่นล้มนะครับลงมาทับ
ทำให้โต๊ะเอ่ยสิ่งของในร้านพังเสียหาย
แล้วก็ยังมีต้นไม้ล้มในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงอีกจำนวนมากเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือจะเคลื่อนย้ายต้นไม้ป้ายโฆษณา
ไปหาเสียงนะครับเพื่อป้องกันเหตุพายุพัดถล่มอีกนะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายและความเสียหายซ้ำซ้อนฮะ
ค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปที่กาลสินครับคุณผู้ชมครับ
พายุพัดกระหน่ำในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองกาลสินนี่แหละฮะ

แรงลมพายุพัดเต็นต์ปลิวไปเลยครับคุณผู้ชมดูสิ
เสียหายทั้งงาน คือจะจัดต่อใช่ไหมนี่ต้องให้พี่กู้ภัยเนี่ยเขามาช่วยกันติดตั้งเต็นท์ใหม่
แล้วก็จะตรวจสอบความเสียหายทั้งหมดแล้วครับแล้วก็เตือนเลยนะครับ
มันยังไม่หมดฮะ มันยังไม่หมดครับพายุฤดูร้อนในช่วงนี้
แม่ค้าผ้าไหมแพรวารายหนึ่งเนี่ยเขาเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุนะ
ตัวแม่ค้าเนี่ยก็อยู่ในเต็นต์นั่นแหละแล้วคุณเชื่อไหม เต็นท์มันปลิวไปต่อหน้าต่อตา
เพราะดีนะที่เธอไม่เป็นอะไร ดูสิฮะหุ่นชุดยังอยู่ข้างบน
เออเออใช่ มันลอยขึ้นไป ไปแขวนอยู่แบบ มันลอยขึ้นไปเลย